เขาบอกว่าเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้

ลักษณะไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเนี่ยนะคะ
และได้ข้อมูลอีกข้อมูลนึงมาน่ะ
เขาใกล้จะพ้นโทษแล้วนะ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้เอง ใช่
แป๊บเดียวอีกอึกใจเดียวอะ คือตอนนี้ยังไม่มีใครทราบเลย
มูลเหตุจูงใจที่เดินหนีออกไปจากเรือนจำแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมคิดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดค่ะแสดงให้เห็นผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เป็นนักโทษนะคะที่เห็นเดินอยู่ในกล้องคนเดียวเนี่ยนะคะ
ชื่อกฤษดาม่วงแพร่ ต้องโทษคดีลักทรัพย์
กำหนดโทษหกปีลดหย่อนเหลือสามปี
และจะได้รับปล่อยตัว ยี่สิบหก ขออภัยค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้แล้วนะ

หลบหนีออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ระหว่างทำงานอยู่ในสถานที่บริการล้างรถ

ชื่อว่าพิเศษกรุงเทพคาแคร์
สอบถามคนที่อยู่ใกล้เคียง
ก็คือไปสอบถามแม่ค้าร้านค้าซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ
เขาก็บอกเขาก็เห็นนะเห็นเห็นนักโทษคนนี้
หลบหนีออกมาประมาณแปดโมงครึ่ง
เดินออกมาจากประตูด้านในเป็นประตูเล็กหน้าเรือนจำ
ติดกับถนนงามวงวานระยะห่างจากร้านขายแค่ร้อยเมตรเองค่ะ
ลักษณะเขาบอกเดินก็ไม่เห็นได้รีบอะไร

เพราะว่าการหลบหนีมันต้องวิ่งวิ่งวิ่งบ้างเดินบ้าง
แต่เร็วเนี่ยนะคะแต่คนนี้เดินนิ่งเลย
ฟังเสียงพ่อค้าหน้าเรือนจำหน่อยค่ะ
คือครั้งแรกเนี่ยไม่ไม่รู้ว่า เป็นเป็นนักโทษที่หนี แต่เป็นเป็นเป็นลักษณะที่ว่า ผู้พ้นโทษที่ปล่อยออกมาเมื่อเมื่อพ้นกำหนด
แล้ว คือเขาจะแต่งตัวธรรมดานี่แหละ ชุดกางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อคอ
ผมสีขาว อ่าตอนนั้นเราเอกใจไหมว่าเขาเป็นนักโทษ คือไม่เอกใจก็คือว่าอืมเป็นธรรมดาเพราะว่าผมก็อยู่ทุกวันเนาะเขาก็ปล่อยทุก
วัน แต่ก็คือรีบไงรีบรีบเดิน แต่คนนี้มันแปลกมันแปลกจาก อ่าอ่าแล้วเขาเดินไปทางไหนอะคะที่เราเห็น ก็เดินผ่านตรงเนี้ยผมกำลังขายของอยู่ ผ่านนี้ อ่าอ่า พันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
เปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ตอนนี้ประสานกับตำรวจแล้ว
เพื่อติดตามตัวนะคะและเมื่อกลับมาเอาไปอีกเลยค่ะ
หนึ่งข้อหาหลบหนีที่ควบคุม
ซึ่งจะเป็นดุลพินิจของศาลว่าจะเพิ่มโทษเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้คุมด้วย

ให้ผู้ต้องขังเดินหายออกไปแบบนี้
สรุปแล้วตอนนี้นะคะกำลังติดตามตัวอยู่ค่ะ

ถ้าใครพบใครเห็นแจ้งได้เลย
เอาหมายเลขง่ายก็ได้หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้คดีนี้กำลังดัง ค่ะ